สวัสดีค่ะ ต้อนรับ คุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดี ค่ะ
วันนี้พบกับคุณพลอยพิมรจิตและดิฉันใบตองรัชตะวันค่ะ ใช่แล้วค่ะ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เมื่อวานนี้บันเทิงไทยรัฐของเราเปิดประเด็นให้คุณผู้ชม
มาร่วมโหวตกับ ห้า หนุ่มฮอตในพศนี้ กับหัวข้อที่ทำเอาดิฉันกระชุ่มกระชวยหัวใจเหลือเกิน
สามีแห่งชาตินั่นเองผลปรากฏออกมาแบบนี้ค่ะ
อันดับแรกนะคะตกเป็นของนี่เลยหุ่นล่ำๆของหนุ่มกันกันตถาวร นั่นเอง ปรบ มือค่ะ
ด้วยคะแนนผลโหวตนะคะคุณใบตอง
ห้าร้อยสิบห้า คะแนน มาแรงแซงโค้งจริงๆกับบทบาทพิธีกรกับการกลับมาของเขาครั้งนี้
ใช่ต้องบอกว่าแซ่บมากแซ่บจริงอะไรจริงนะคุณ
อะรองอันดับหนึ่งค่ะตกเป็นของลูกชายสุดหล่อของแม่หมูพิมพการนายณภัทรคว้าไป เก้าร้อย

นค่ะ ต้องบอกว่า แอบเชียร์อยู่ในใจลึก เย้นี่ก็แรงนะ คุณโหวตหรือ
ดิฉันยังไม่ได้โหวตให้คนนี้อยากให้คุณทายเหมือนกัน
เข้ามาที่สามก็คือหมากปรินนะคะด้วยจำนวนโหวตเจ็ดร้อยสิบคะแนนค่ะ
ซึ่งก็คาดว่าน่าจะมาจากบทบาทของสาธิตนี่แหละนะ

ถูกต้องค่ะอันดับสี่ค่ะตกเป็นของชรจินดาโชธสองร้อยเก้าสิบสามคะแนน
จริงก่อนหน้านี้เขาก็ได้รับฉายาสามีแห่งชาติไป
เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้เกิดดราม่าเยอะแยะมากมายนะคะ
และหน้าใหม่มาแรงกันสวัสดิวัฒน์ณอายุทยาเข้ามาในอันดับที่
ด้วยคะแนนสองร้อยสามสิบคะแนนค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ต้องบอกว่าตอนใหม่นะแต่มาแรงเหมือนกันนะคุณนะ
ถูกต้องค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยหนุ่มกันกันตะถาวรคนที่ได้ตำแหน่งคนที่ชนะ
ตอนนี้เนี่ยเขาไปพักผ่อนกับแฟนสาวอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ
ส่วนหนุ่มกันสวัสดีวัฒน์ของเราเองถึงจะเป็นน้องใหม่
แต่ก็ไม่ลืมมาเอาใจแฟนไทยรัฐนะคะส่งคลิปมาทักทายแฟนกันด้วยไปฟังกันสิ
ก็ขอบคุณทางไทยรัฐด้วยนะครับที่มีคนอุตส่าห์โหวตให้กันเป็นหนึ่งในห้า
สามีแห่งชาติ ก็ขอบคุณมากจริงๆ แล้วก็ช่วยติดตามผลงาน
เอาใจเจ๊ไปเลยลูกรักมากคนนี้แหละที่ดิฉันกดโหวตคือเขาให้กดแค่คนละหนึ่งสิทธิ์เท่านั้นไง
ถูกต้องแล้วคุณกดโหวตไปด้วยเหรอโอ้โหตายแล้ว ไม่พลาดหรอกหัว
อย่างที่บอกว่ามาแรงแซงโค้งจริงนะคะติดหนึ่งในห้ามาได้เนี่ยสุดยอดแล้วนะ
สุดยอดมากเลยแต่ละคนก็ฝีไม้ลายมือทาง หน้าจอนะในวงการบันเทิงของเราเนี่ยก็ไม่เป็นสองรองใครกันทั้งนั้นทั้งห้าคนเลย ถูกต้องแล้วอะ